ช่วงนี้หน้าทุเรียนทุเรียนออกเยอะเลยนะคะ
เราเคยนำเสนอไปแล้วด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ย

ตัวค่ะน่ารักมากจริงนะคะ
ปลาทูไม่ต้องขอทุเรียนอย่างเดียวจ้า
ขอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ ถ้าเธอจะขอฉันก็ให้กอด ขอฉันก็ให้กอด
จะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม
โอ้โหปลาทงปลาทูไม่กินมันแล้ว
เออกินทุเรียนนี่แหละดีกว่าอร่อยด้วยนะคะ

เลี้ยงยากนะคุณทุเรียนปีมีครั้งเดียวอะ

นี่คือลูกแมวน้อยวัยหนึ่งเดือนเท่านั้นเองเจ็ดตัวด้วยกัน
พากันรุมแทะเนื้อทุเรียนกันอย่างอร่อยเลยนะคะ
อยากจะเรียกว่าเป็นอาการแมวหมู่คุณ

แต่พฤติกรรมเช่นนี้ก็เรียกรอยยิ้ม
แล้วก็สร้างความสนใจให้กับผู้ที่พบเห็นมากเลยอย่างเราอย่างนี้

คือลูกแมวทั้งเจ็ดตัวนี้นะคะอาศัยอยู่ในบ้านของคุณสุกัญญาพิมธา
ในพื้นที่บ้านหัวดุมตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะยังเป็นร้านขายทุเรียนพันธุ์เมือง
รวมถึงพันหลงลับแลแล้วก็ลินลับแลด้วย
คุณสุกัญญาเนี่ยเขาบอกว่าแมวน้อยทั้งเจ็ดตัวนี้
ยังเด็กมากยังไม่หย่านมเลยนะคะ
แต่ว่าชอบกินทุเรียนกันมาก

รสชาติของเขาก็จะคล้ายกับพันหลงลับแหล่
แล้วก็ลินลับแลเหมือนกันค่ะ
คอกนี้มีทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะมีสองคอก
ใช่มีสองคอกมีเจ็ดตัว
ทานปลาทูค่ะเหมือนแมวทั่วไปเลย
ใช่ก็คือกินข้าวปลาทูเหมือนแมวทั่วไป

น่าจะเขาจะได้กลิ่นพอเขาได้กลิ่นปุ๊บเขาก็มาลุมกันเลย
น่ารักนะพอได้กลิ่นปุ๊บวิ่งรุมกันมาเลยเจ็ดตัว
หรือว่าแมวมันจะชอบกินทุเรียนจริง
เออนั่นน่ะสิไม่ใช่แค่แมวนะดิฉันว่าคนก็ชอบ

ทุเรียนเนี่ยราคามันก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนี่เจ็ดตัวเลยนะแบ่งกันกินนะลูกนะ